อีกเหตุการณ์สลดเช่นเดียวกันนะฮะ

กระบะพุ่งชนลูกแม่คว้าทันแค่คนเดียว

นั่งอยู่หน้าบ้านตัวเองที่ม้าหินอ่อนนะครับ
ตอนนั้นเตรียมที่จะส่งลูกไปโรงเรียน

นั่งอยู่ตรงข้ามแม่แล้วก็กินข้าวกันอยู่
ปรากฏว่ามีรถกระบะพุ่งเข้ามาชนทันทีคุณผู้ชม
แม่ใจสลายช่วยลูกได้คนเดียวนะครับ
ไปดูคลิปเหตุการณ์มีวงจรปิดจับภาพได้นะฮะ

เป็นเหตุการณ์ที่เราต้องฟรีสภาพเอาไว้ด้วยนะฮะ

เพราะว่าเป็นเหตุการณ์การชนรุนแรง
และจุดที่ชนเนี่ยคุณมีเด็กชายนั่งอยู่
มีเด็กหญิงนั่งอยู่มีผู้เป็นแม่คุณผู้ชมเห็นเด็กชายไหมฮะ เนี่ยน้องที่วงสีแดงๆอยู่เนี่ยนะคะส่วนน้องผู้หญิงนั่งอยู่กับแม่น่ะแม่ก็ถักเปียให้อยู่อะแล้วจังหวะนั้นแม่คว้าทันแต่ลูกสาวเนี่ยเนี่ย แม่ดึงลูกทันฮะแต่ลูกชายเนี่ยนั่งอยู่อีก
ฝั่งของแม่คุณถูกรถกระบะข้อ
เข้ามาชนเต็มเต็มจนลูกชายเนี่ยเสียชีวิตในที่สุดนะครับคุณผู้ชมฮะวงจรปิดที่ร้านค้าแห่งนี้
บันทึกภาพวินาทีอุบัติเหตุสุดสลดได้นะฮะแม่แล้วก็ลูกน้อยนะฮะ
นั่งอยู่หน้าร้านร้านริมถนนบ้านไทยโยงที่ตำบลกระสังอำเภอเมืองบุรีรำนะครับ
เป็นช่วงจังหวะที่แม่เนี่ยเตรียมจะไปส่งลูกที่โรงเรียนแม่เนี่ยกำลังถักเปีย
ให้เด็กหญิงวัยห้าขวบก็คือน้องสตางค์ส่วนเด็กชายวัยสี่ขวบก็คือน้องสแตมเนี่ยนะฮะ
นั่งกินข้าวเหนียวหมูปิ้งอยู่ถูกรถชนเสียชีวิตนะครับ
ในวงจรปิดได้ยินเสียงแม่กรีดร้องด้วยความตกใจและความเสียใจนะฮะ
แล้วก็เห็นไหมว่ารีบอุ้มลูกจะไปส่งโรงพยาบาล
สุดท้ายยื้อชีวิตของน้องสแตมไว้ไม่ไหว
น้องสแตมเด็กชายวัยสี่ขวบเสียชีวิตนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ส่วนตัวแม่เองแล้วก็น้องสตังค์เด็กหญิงวัยห้าขวบเนี่ย
รอดชีวิตอุดหวิดนะครับ แม่เนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า
ให้ลูกสาวนะฮะส่วนลูกชายนั่งฝั่งตรงข้าม
กำลังกินข้าวเหนียวหมูปิ้งอยู่ตอนนั้นได้ยินเสียงดังสนั่น
เห็นรถกำลังเสียหลักพุ่งเข้ามา

แต่ลูกชายนั่งฝั่งตรงข้ามของโต๊ะ
คว้าไว้ไม่ได้ช่วยไว้ไม่ได้เสียใจมากนะครับ
ส่วนผู้เป็นพ่อนั่งร้องไห้อยู่หน้าห้องฉุกเฉิน

เพราะพ่อทำใจไม่ได้ดูสิ
คุณพ่อหมดเรี่ยวหมดแรงญาติต้องกอดต้องประคองเอาไว้
นี่อยู่หน้าห้องฉุกเฉินแบบนี้ค่ะ
ทำใจไม่ได้ฮะต้องสูญเสียลูกชาย

ใช่ค่ะ เด็กชายวัยสี่ขวบนะครับ
เหตุการณ์นี้ยังมีผู้เสียหายอีกรายนะครับ
ก็คือนายอานันต์เครือทองเจ้าของโรงแรมแห่งหนึ่ง
ซึ่งขับรถมาในจังหวะที่รถกระบะคอกพุ่งชนพอดีนะครับ
เขาบอกว่ารถคู่กรณีคือรถกระบะคอกฮะ
สวนข้ามเลนมาจนชนรถเขารถเขาก็หมุนกลางถนนเลยนะ
แต่ยังโชคดีนะที่เขาสามารถบังคับได้
งั้นรถเขาไปฟาดเสาไฟฟ้าเกือบตายเหมือนกันนะฮะ
ส่วนรถกระบะคอกพุ่งไปชนร้านค้านะครับ
คล้ายกับคนขับหลับในหรือเปล่า
แล้วนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคนขับเมาหรือเปล่า
เพราะว่ามีอาการแบบเดินแบบเซเหมือนกัน
คือจะหลับในหรือจะเมา
เพราะพอไปชนร้านค้าจนมีเด็กตายแล้วฮะ
คนขับรถกระบะคอกไม่อยู่ในที่เกิดเหตุแล้วนะ
ก็คือหนีไปเลยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นประมาณเจ็ดโมงเช้าใช่ไหม

แต่ว่าคนที่อยู่ในร้านที่เกิดเหตุ
เห็นตอนช่วงชุลมุนว่าคนขับรถกระบะเดินออกไป
ในลักษณะท่าทางเหมือนคนเมา

สามารถติดตามตัวคนขับรถกระบะคันนี้ได้
ก็คือนายสมรวยโพกลางอายุหกสิบห้าปี

แต่ยอมรับว่าดื่มเหล้าไปแค่เป๊กเดียวเท่านั้น

แต่กลัวถูกญาติผู้เสียชีวิตทำร้าย

คุณผู้ชมอันนี้ตำรวจก็ต้องตรวจเลือดอะไรต่อนะ

มีการจัดงานศพของน้องสแตมนะครับ

พ่อแม่และลูกสาวคนโตคือน้องสตังค์

นำข้าวเหนียวหมูปิ้งที่น้องสแตมชอบ
และน้องกินเป็นมื้อสุดท้ายคุณ
มาวางไว้ที่หน้าโรงศพนะครับ

คุณวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกานี้น้องจะอายุครบ สี่ ขวบเต็ม
แล้วน้องเคยบอกไว้ว่าผมอยากได้เค้กสไปเดอร์แมนแม่กับพ่อ

ครอบครัวใจสลายฮะสูญเสียครอบครัวไปอย่างคนในครอบครัวไปอย่างกระทันหัน
ฟังท่อนที่ร้องเพลง Happy Birthday นี่มันจุกในอกจริงนะคุณผู้ชม

บอกว่าแม่เอาสไปเดอร์แมนมาให้ลูกนะนะครับ
คุณผู้ชมฮะขณะที่ผู้เป็นพ่อบอกว่า
ส่วนตัวไม่เชื่อนะว่าคนขับรถกระบะแค่หลับในนะฮะ

และหากผลตรวจมีแอลกอฮอลเกินกว่ากฎหมายกำหนด
พ่อบอกว่าอยากให้ตำรวจลงโทษจนถึงที่สุดเลยนะฮะ

นั่งอยู่หน้าบ้านหน้าร้านดีแท้
รถพุ่งเข้ามาชนจนคนในครอบครัวเสียชีวิตนะฮะ